ไปกาญจนบุรีต้องไปเที่ยวอะไร ไปเที่ยวที่ไหนอะ
น้ำตก ร่องแก่ง อ่าน้ำตกต้องร่องแพร่ด้วยใช่ไหม
ขาดไม่ได้เลยแต่ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นบนแพร่
ครับเพราะว่าไฟไหม้แพร่ท่องเที่ยวในเขตอุทยานแห่งชาติ
ไซโยกครับเขาบอกว่าเกือบจะตายหมู่ครับ อืม
เก็บของว่ะ
ขอไปก่อน เออ ไอ้นั่นไง
ถึงนู่นอะ
พี่ต้องถ่ายไว้
ไหม หมดไหมปุ้ย หมดไม่เหลือ อวสานวันหยุดครับ ที่เห็นไปคือสภาพไฟไหม้ที่ลุกโหมค่ะ วอดเลยค่ะ
แพร่ท่องเที่ยวชื่อแพร่ร่มศักดิ์ครับที่กำลังล่องอยู่กลางแม่น้ำแควน้อย
ในเขตอุทยานแห่งชาติไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีห่างจากน้ำตกไซโยกใหญ่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นเอง
เหตุเกิดช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาครับและด้วยสภาพแพร่ที่ทำจากไม้ทั้งหลัง
ยี่สิบนาทีเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับหมดวอดหมดทั้งหลังนะฮะ
เหลือแต่ต่อเป็นเท่าฐานลอยน้ำอยู่นะครับเคราะห์ดีนะครับมีนักท่องเที่ยวที่พักอยู่ในนั้น ยี่สิบห้า คนเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาช่วยเหลือพาไปอยู่บนแพร่อีกหลังหนึ่งจนปลอดภัยก่อนหน้านี้แล้ว

ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบหาสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟไหม้นะครับ
ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าแพร่ท่องเที่ยวที่ถูกไฟไหม้
มันเป็นแพร่ที่ลากกันมาสองหลังครับหลังที่เกิดไฟไหม้เนี่ยคือแพร่หลังที่สอง
โดยต้นเพลิงมาจากส่วนห้องครัว แล้วคือในที่พักเนี่ยมันก็มีการเสียบปลั๊กไง
ไหนจะต้องมีการส่งไฟไปที่เครื่องปั่นไฟอีก
มันก็เลยลัดวงจรตำรวจเขาว่างั้นนะฮะ นี่แหละครับอวสานวันหยุดแพรเมืองกาญนะฮะ